คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยได้พาครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งนะคะ
ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการนำศพของผู้เสียชีวิตออกจากโรงพยาบาลครับ
คือทางลูกของผู้เสียชีวิตเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อวานนี้
แล้วเขาก็ต้องนำศพออกจากโรงพยาบาลเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ภูมิลำเนา
แต่ปรากฏว่าพอสอบถามเรื่องของการนำศพออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีเรื่องของรถในการขนย้าย
มีเรื่องของค่าลงศพทางโรงพยาบาลบอกว่าราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ทางลูกของผู้เสียชีวิตบอกว่าราคามันสูงไป ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอแค่โลงศพอย่างเดียวได้ไหม อืม
ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าโรงศพเนี่ยราคา ห้าพัน บาท แต่ต้องจ่ายมัดจำเอาไว้ก่อนพันหนึ่ง
ลูกของผู้เสียชีวิตก็จ่ายมาจำเอาไว้พันหนึ่ง
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปติดต่อกับกู้ภัยเพราะกู้ภัยบอกว่ามีโรงศพให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เนี่ยค่ะพอลูกสาวบอกว่าเนี่ยโรงศพได้ฟรีจากกู้ภัยนะขอเอาเงินคืนได้ไหม
โรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้เงินมัดจำพันหนึ่งไม่ให้คืน

ใช่ ทีนี้ก็เลยมีปัญหาว่าอ้าวทำไมค่ามัดจำก็ไม่ได้คืน
แล้วทำไมค่าใช้จ่ายมันสูงขนาดนี้แล้วถ้าเราไม่ใช้บริการของโรงพยาบาลเนี่ย

จ่าอากาศตรีปิยวัฒน์สุวรรณวงศ์อายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยอมรินทร์ใต้
พานางสาวประนอมศีลใจบุญอายุสามสิบปีลูกสาวของผู้เสียชีวิต
เดินทางไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะไปขอพบกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยนะคะ
เพื่อจะไปถามเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนย้ายศพออกจากโรงพยาบาล
เพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเอาศพออกมาไม่ได้
ไม่สามารถนำศพออกมาประกอบพิธีทางศาสนาได้
เพราะว่าไม่ใช้บริการขนย้ายศพไม่ใช้รถของทางโรงพยาบาล
นางสาวประนอมเขาบอกว่านายประเสริฐศีลใจบุญอายุหกสิบสามปีเป็นพ่อของเธอเองค่ะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนี้ด้วยโรคมะเร็งเมื่อวาน สิบเจ็ด พฤศจิกายน
พอเสียชีวิตแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำศพมาที่ห้องดับจิต
แล้วก็ถามเธอว่าจะเอาศพไปไว้ไหน
เธอก็บอกว่าจะนำกลับบ้านที่จังหวัดพิจิตร
เจ้าหน้าที่ก็ถามต่อว่ามีรถไหม จะเอารถอะไรมาใส่ อืม ครับ
เธอก็บอกว่าถ้าใช้บริการของโรงพยาบาลเนี่ย
ทั้งค่าโรงศพทั้งค่ารถเป็นเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตนางสาวประนอมก็เลยบอกว่า
มันแพงไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท

ก็เลยถามว่าถ้าไม่เอารถล่ะเอาเฉพาะแค่โรงศพเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกว่า ห้าพัน บาทแต่ต้องมัดจำ หนึ่งพัน บาทก่อนนะ
เธอก็จ่ายค่ามัดจำไปนะคะพันหนึ่ง
ส่วนที่เหลืออีก สี่พัน บาทเดี๋ยวจะจ่ายในวันรับศพ
แต่เธอบอกว่าเธอได้โทรศัพท์หาทางมูลนิธิที่รู้จักค่ะ
มูลนิธิบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องโรงศพเนี่ยเดี๋ยวให้ฟรีเลย
เธอก็เลยยกเลิกกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ห้องดับจิตของโรงพยาบาล
แต่ได้รับคำตอบมาว่าถ้ายกเลิก
จะไม่ได้รับเงินมัดจำคืนนะพันหนึ่งเนี่ย
มาจำเอาไว้ค่าโรงศพเนี่ยเธอก็เลยงงว่า
อ้าวทำไมก็แค่ไม่ใช้แล้วเงินมาจำคืนไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องมาเสียเงินเนี่ยตั้งพันบาทอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็เลยเดินกลับไปไปขอหนูก็เลยบอกว่าพี่โทษนะ ขอคืนโลงหนูไม่เอาโลงได้ไหมอะไรนะทำนองเนี้ยว่าเดี๋ยวพี่เขาเอาโลงมาจากที่มูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าโลงเป็นยังไงโลงดีไหมอะไรแบบเนี้ยหนูก็บอกว่าก็ดีก็เหมือนก็ใช้ได้นะเพราะพี่เขาบอกเขาจะเอาโลงมา
เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่เอาลงเงินมัดจำหนึ่งพันบาท

นี่ทีนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็ต้องชี้แจงนะคะ
ในแพทย์ธรรมวิทย์เกื้อกูลเกียรติรองผู้อำนวยการ
ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ชี้แจงเรื่องนี้กับญาติของผู้เสียชีวิตว่า

ทางบริษัทเอกชนมารับดำเนินการนะคะ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลมีบุคลากรไม่พอ

เหมือนเอกชนมาซับต่ออีกทอดนึงอะไรแบบนี้
บริหารจัดการเรื่องศพคนตาย

ทางรองผอโรงพยาบาลก็เลยบอกว่า

เพื่อความสบายใจของญาติผู้เสียชีวิต

วันนี้ก็เลยให้ญาตินำศพออกไปได้นะคะ
ก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
ญาติของผู้เสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ของสมาคม
เขาก็เลยพอใจในการเจรจาเบื้องต้นนะตอนนี้
ก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดพิจิตรต่อไป
ก็เป็นกรณีศึกษาเหมือนกันสำหรับรายอื่น
คือไหนก็ไหนนี้เนี่ย
โรงพยาบาลต้องไปตรวจสอบจริงนะว่า
หนึ่งค่ารถไปส่งศพของผู้ป่วยที่เขาเสียชีวิต

หรือว่าค่าโรงศพเนี่ยมันแพงไปไหม
นี่โรงพยาบาลรัฐนะใช่ไหมโรงพยาบาลสมุทรสาครใช่ไหม
สองถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยเขากินเงินคนตายไปกี่ศพแล้ว
ชาวบ้านตาศรีตาสาที่ไม่รู้เรื่อง

หน่วยงานรัฐหน่วยงานต่างเนี่ย
ที่ไปจ้างอัลซอสเอกชนมาทำงานเนี่ย
ต้องบอกเขานะว่าต้องยึดประโยชน์ของชาวบ้านเป็นหลักนะ
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่จริงแล้วต้องรู้รายละเอียดตั้งแต่ต้นไงคะ
การที่จะให้บริษัทเอกชนมาดำเนินการให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ย
มันก็ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนว่าราคาค่าใช้จ่ายเป็นยังไง

ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วค่อยไปตรวจสอบย้อนหลังอีกที